งานนี้เขามีการจัดแสดงโชว์งานวิจัยทางทหาร
แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีในการป้องกันประเทศของ สี่ร้อยหก บริษัทจาก สี่สิบสอง ประเทศ
และไทยค่ะก็คือหนึ่งในประเทศที่ร่วมโชว์ด้วย

และขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงระบบ ซึ่งคาดว่าภายใน สาม เดือนก็จะสามารถนำมาใช้ได้จริง
และเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดภายในงานนี้
สิ่งที่เรากำลังประดิษฐ์ใหม่เนี่ยตรงนี้คือว่าเราทำเป็นระบบ ระบบเนี่ยจะมีการตรวจจับคือมีการกวาดหาโดรน
นะถ้าเจอโลหะบนท้องฟ้านะครับมันก็จะเจอมีภาพตกกระทบมาก็จะมีตำแหน่งละติจูดลองติจูด
เราก็ใช้กล้องส่องเนื่องจากมันไกล

เราสามารถส่องแล้วเห็นภาพว่านี่คือโดน
เราถึงจะยิงหรือออโตเมติกยิงเลยก็ได้
กับแบบที่สองเนี่ยเราจะตรวจหาคลื่น

หรือคนส่งโดรนมามันก็จะปล่อยคลื่น
มาในทิศทางที่เป็นทางทิศทางเดียวกับโดรนนะครับ
ถ้าเราเจอคลื่นปั๊บเราก็จะรู้ว่าที่ตรงนี้มีคลื่นมา

ตรงที่เราตรวจจับได้ปั๊บเราจะส่งเข้าไปในเครื่อง
ค้นหาทิศทางแล้วก็ใช้กล้องส่อง
ถ้าเจอว่าเป็นโดรนแล้วก็ยิงให้ตกลงมาได้เช่นเดียวกัน
จัดแสดงโชว์ด้วยซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนานาชาติ
และทหารที่เข้าร่วมชมนิทัศกาลในครั้งนี้ด้วย
เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเก้า พฤศจิกายน
โดยมีบริษัทจากประเทศต่างทั่วโลก
มาร่วมเปิดแสดงงานวิจัยทางทหาร
และการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
จำนวน สี่ร้อยหก บริษัทจาก สี่สิบสอง ประเทศรวมของไทยด้วย
ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่างประเทศ
และผู้แทนรวมถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุด

เข้าร่วมชมนิทัศกาลในครั้งนี้ด้วย
เพื่อที่จะเป็นการแสดงยุทธปกรณ์เทคโนโลยีด้านการทหาร
และความปลอดภัยระดับเอเชีย
ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากทางกระทรวงกลาโหม
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการนำเสนอยุทธปกรณ์
และยุทธภัณฑ์ครอบคลุมทั้งสามเหล่าทัพและเทคโนโลยี
รวมถึงอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย

ชั้นนำกว่า สี่ร้อย ราย มากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกอีกด้วย
รวมทั้งพาเวเลียนนานาชาติกว่า ยี่สิบห้า ประเทศ
เช่น อังกฤษ สหรัฐอเมริกา เยอรมนี จีน เกาหลี และรัสเซีย
อารยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน